จะบอกชื่อนี้นะคุ้นหูมากเลยคุณผู้ชมค่ะ

ตั้งแต่ยุค เก้าสิบ ไล่จนมาถึงยุคปัจจุบัน
ถูกพูดถึงบ่อยครั้งว่าเขาคือวงดนตรีที่บุกเบิก
วงการฮิปพอปไทยในยุคแรกเริ่มค่ะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้พวกเขาสั่งสมประสบการณ์มามากกว่า ยี่สิบสาม ปี
มีผลงานมาแล้วมากมายค่ะ
โดยเฉพาะผลงานฮิตในตำนานอย่างเพลงทะลึ่ง
อยู่นะใจเย็นๆไม่ได้บอกว่าไม่เป็นแต่บอกว่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกัน
เออนะคะ ล่าสุดค่ะนำกลับมารีมิกใหม่แล้วในชื่อทะลึ่งเบเบ
เพื่อมอบความสุขแล้วก็เป็นของขวัญสุดพิเศษให้แก่แฟนเพลงที่ติดตามนะคะ
แล้วก็คอยซัพพอร์ตของพวกเขามาอย่างดีเลยแล้วก็ยาวนานมาก
ที่สำคัญค่ะได้ศิลปินคุณภาพมาร่วมสร้างสีสันเยอะมาก
แล้วอะไรรู้ไหมถ้าเรื่องเบเบในเวอร์ชันนี้น้องอิงฟ้าวราหะนางงามสุดฮอตมาร่วมแจมด้วย
คุณผู้ชมไม่อยากจะคิดเลยว่ามันจะขนลุกสู้ซ่าเซ็กซี่ขนาดไหน
ปล่อยออกมาให้แฟนเพลงเนี่ยแล้วก็แฟนฮิปฮอปได้ฟังแล้วบอกเลยว่ากระแสดีมากๆค่ะ
แล้วก็เมื่อวันก่อนนี้นะคะหนุ่มไทเทเนียมค่ะก็ได้เปิดใจนะคะแบบ exclusive เลย
กับพี่แจ๊กกะรีนของเรานะถึงเรื่องความเป็นมาตลอด ยี่สิบสาม ปีของไทเทเนียม
ซึ่งงานนี้ค่ะเหล่าฮิปพอป เอฟ ซี ไม่ควรพลาดเลยนะ
เพราะพวกเขาเนี่ยกำลังจะมีคอนเสิร์ต สิบแปด มีนาคมนี้ค่ะ
เมื่อ สิบแปด ปีที่แล้วครับ น่าจะเป็นเพลงที่เปลี่ยนชีวิตของไทเททั้งหมดเลยครับ
เพราะว่า น่าจะเป็นเพลงที่ดังที่สุด อ่าแล้วก็ ทำให้ไทเทย้ายมาอยู่เมืองไทยแบบ
ย้ายกลับมาอยู่นี่ เราไม่ได้คิดมากเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเรา
เราเราทำเพราะสนุกเพราะตอนนั้นเราทำที่อเมริกาเราก็มีกันอยู่ไม่กี่คน
เราก็ไม่ได้คิดว่าแต่ตอนที่แต่งเนื้อมาเราก็รู้อยู่ในใจว่าเออมันตลกดีมันขำดีมัน
คนมันน่าจะชอบแต่เราก็คิดแค่นั้นแต่เราไม่ได้คิดว่ามันจะดัง
ปีกับไทเทเนียมเป็นไงบ้างคะเส้นทาง
ก็เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของไทเทนะครับ เดือน เดือนมีนานะครับก็ มีนาคม

ที่พาเรามาถึงทุกวันนี้ครับ
ทะลึ่งเบเบนะคะ สิบแปด มีนาคมนี้ก็สามารถติดตามได้นะคะ
ทุกช่องทางในการซื้อตัวบัตรเข้าไปชมคอนเสิร์ตจ้า
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าไทเทเนียมเนี่ยอยู่กับเรามาทุกยุคและ